ต่อไปนะครับก็ ท่านชุลพันธ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเชียงใหม่ จากพรรคเพื่อไทย
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ให้มาอภิปรายในยติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
โดยรัฐมนตรีที่ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
หรืออีกในฐานะหนึ่งครับ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
เศรษฐกิจไทยที่เคยแข็งแกร่งเพียงแค่ระยะเวลาเจ็ดปี
ที่เราได้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี
เศรษฐกิจไทยกลับกลายเป็นอยู่ในสถานะที่ล้มเหลวตกต่ำ
ธุรกิจเอกชนปิดตัวอย่างต่อเนื่อง
ตกงานสูงเป็นประวัติการ
พี่น้องประชาชนคนยากจนเพิ่มมากขึ้นทุกทีทุกที
ต้องมารอคอยกับเงินเยียวยาเล็กน้อยของรัฐบาล

ความเดือดร้อนกระจายไปทุกหย่อมย่าครับท่านประธาน
จากที่เราเคยเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของภูมิภาค
วันนี้เรากลายเป็นคนป่วย
ท่านอาจจะอ้างว่าเกิดจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า
แต่ท่านประธานครับนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหา
ตัวเลขทางเศรษฐกิจชี้ชัดครับว่า
จากผลกระทบเรื่องโควิดทั่วโลกเนี่ย
ไทยอยู่รั้งท้ายขบวนในเรื่องของเศรษฐกิจ

เศรษฐกิจตกต่ำครั้งนี้จริงๆแล้วเกิดจาก
น้ำมือแล้วก็มันสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ
ที่ทำให้มันย่ำแย่อย่างทุกวันนี้
เมื่อหนึ่งปีก่อนหน้า ท่านประธานคงจำได้ครับ
ผมเองก็อภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นเศรษฐกิจเช่นเดียวกับปีนี้
ผมได้ชี้ให้เห็นความล้มเหลวความผิดพลาด
ได้ชี้ให้เห็นว่าภายใต้การบริหารของท่านเนี่ย
เศรษฐกิจไทยมันพังตั้งแต่วันที่ท่านตัดสินใจทำการปฏิวัติรัฐประหาร
เปลี่ยนการปกครองของประเทศไปสู่ระบอบเผด็จการ
ทำลายความสามารถในการแข่งขัน
ทำลายรากฐานที่แข็งแกร่งของระบบเศรษฐกิจไทยมาอย่างต่อเนื่อง
นำไปสู่ความพังทลายครับวันนี้
คนที่เดือดร้อนที่สุด ประชาชนครับ

ไม่ว่าผมเองหรือเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้
รวมถึงนักวิชาการภายนอกด้วยนะครับหลายท่าน
ออกมาท้วงติงติติงติแล้วก็เตือนท่าน
แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองแบบผิดๆของพลเอกประยุทธ์
ท่านเดินหน้า บริหารเศรษฐกิจแบบผิดๆเนี่ย

บัตรนี้หายนะที่ท่านสร้างไว้

ตั้งชื่อว่าผู้นำเหลวไหลประเทศล้มเหลว
ที่ตั้งหัวข้อนี้ ก็อย่างที่บอกเศรษฐกิจตกต่ำ
มันอยู่เพราะมือของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น ท่านไม่มีความรู้ความสามารถ
นำไปสู่หายนะของเศรษฐกิจในครั้งนี้ ท่านประธานทราบไหมครับว่า
คนไทยจำนวนมากเนี่ย เรียกพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาตะขิดตะขวงใจมาก ประธานครับผมประท้วงครับ
ที่สมาชิกผู้อภิปรายใส่ร้ายครับ พูดได้ไงว่านายกรัฐมนตรีเหลวไหล
มีด้วยนายกรัฐมนตรีมีเหลวไหลในประเทศนี้ ท่านทำงานช่วยเหลือประเทศอยู่เยอะแยะ โควิด
ถ้าไม่มีท่านจะแก้ได้ไหมคิดเสียบ้างไม่ใช่อยู่อยู่พูดโพร่งกลางสภาว่า
นายกเหลวไหลผมขอให้ท่านถอนคำพูดตรงนี้ครับ
ครับสายันนะ นี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ ครับ
แล้วเร็วไหลท่านประธานอนุญาตเลยครับ ครับเชิญอภิปรายต่อครับ
โปรดฟังอีกครั้ง ผู้นำเหลวไหลประเทศล้มเหลว
ผมได้เรียนไปแล้วคนไทยจำนวนมากเนี่ยตะขิดตะขวงใจในการที่จะเรียกพลเอกประยุทธ์
จันโอชาว่านายกรัฐมนตรี เพราะที่มาของท่านครับ
ผมเองวันนี้เนี่ยต้องมาอภิปรายท่านแล้วเรียกท่านว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ย
ผม กระดากปากไปใหญ่ เพราะคนทั่วโลกเขาสงสัยครับว่าประเทศไทยเนี่ย
มันไม่มีดีกว่านี้แล้วหรืออย่างไรถึงต้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
มาเป็นหัวเรือกำกับในเรื่องเศรษฐกิจ เพราะคุณสมบัติความรู้ความสามารถของพลเอกประยุทธ์
ไม่มีความใกล้เคียงหรือเหมาะสมเลย กับการที่จะมานำพานาวาประเทศไทย
โดยเฉพาะในด้านนี้ ผมยกคุณสมบัติเกี่ยวกับผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ
ที่มีความเหมาะสมเนี่ยมาเพียงแค่ไม่กี่ข้อ
ยกข้อแรกครับความรู้ความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจ
แน่นอนจะมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจจะมาบริหารเศรษฐกิจ
ต้องมีความรู้พื้นฐานด้านเศรษฐศาสตร์ครับ มหภาคจุลภาค
พลเอกประยุทธ์ท่านต้องยอมรับครับว่าท่านไม่มีความรู้
ท่านไม่มีความสามารถเพียงพอ อย่าเอาแต่ขายฝัน
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ปีนี้คนไทยเต็มกลืนครับกับการที่ต้องอยู่ภายใต้การนำของท่าน
แต่ท่านประธานครับท่านจำได้การอภิปรายในของผมเมื่อปีก่อนได้ได้หรือไม่
ผมเตือนท่านว่าท่านมือไม่ถึง แต่ไม่ทราบว่าอะไรมัน มันหนาเกินไป
จนกระทั่งท่านไม่สามารถรับฟังในประเด็นนี้
แต่การตอบการอภิปรายของผมในปีที่แล้วพลเอกประยุทธ์ครับ
ท่านตอบลิ้นระรัวเลยคนฟังจับใจความแทบไม่ได้
แต่มีประโยคนึงที่ผมจับได้ชัดเจนที่สุด ท่านตอบว่า
เรื่องเศรษฐกิจผมก็ไม่รู้นะผม ไม่มีความรู้เท่าพวกท่าน
นี่คือความจริงเพียงหนึ่งเดือนจากการตอบของท่านเมื่อปีที่แล้ว
แต่นี่คือความผิดพลาดล้มเหลวและเจตนาทำให้เกิดความเสียหายกับระบบเศรษฐกิจที่สุด
ท่านรู้ว่าท่านทำไม่ได้ท่านรู้ว่าไม่มีความสามารถ
แต่ท่านจงใจนำเอาเศรษฐกิจไทยเนี่ยตกต่ำจนประชาชนเดือดร้อนอย่างเช่นทุกวันนี้

ผู้นำเศรษฐกิจที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์
มีการวางแผนระยะยาวรู้เท่าทันโลกยุคใหม่

โดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตอะไรต่างๆที่มันรุมเร้า
ประเทศไทยตอนนี้ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่ประเทศไทยจะมีวิกฤต
มากมายขนาดนี้แล้วเกิดขึ้นพร้อมกันหมด วิกฤตการเมืองจากการสืบทอดอำนาจ
วิกฤตความเชื่อมั่นในตัวผู้นำ วิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงต่อเนื่องยาวนาน
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่ไปกับมันอีกนานเท่าไหร่
แต่ตรงกันข้ามครับท่ามกลางวิกฤตทั้งหมดที่กล่าวไป
ท่านทำงานแบบเหมือนไม่มีการวางแผนใดๆท่านแก้เพียงแค่ปัญหาเฉพาะหน้า
เปรียบกับคำไทยเนี่ยเขาบอกลิงแก้แห ยิ่งพันยิ่งแก้ยิ่งแก้ก็ยิ่งพันตัวเอง
ยกตัวอย่างกรณีแจกเงินเยียวยา ท่านแจกแบบฝนตกไม่ทั่วฟ้า
คนออกมาทักท้วงเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้ได้ทำไมกลุ่มนั้นไม่ได้
ทำไมฉันไม่ได้ทำไมผมไม่ได้ท่านก็เพิ่มกลุ่มทีละหนึ่งกลุ่ม
หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม เพราะท่านออกมาตรการมาแบบไม่รู้จัก
วางแผนให้รอบคอบ มาตรการอะไรออกมาเปลี่ยนแปลงรายวัน
สร้างความสับสนในสังคมไปหมด นี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ไปวันๆเป็นการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าระยะสั้น
แล้วแผนระยะกลางล่ะครับ เราจะทำยังไงให้ธุรกิจเอกชนไทยเนี่ย
เขาอยู่รอดได้เขาไม่ต้องปิดตัวลง เราจะทำยังไงกับภาคแรงงานที่
การตกงานเพิ่มสูงขึ้นมากในขณะนี้ พี่น้องภาคเกษตรเราจะไปทำยัง
เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ต่อหัวให้เขา
ธุรกิจการท่องเที่ยวเราจะทำยังไงไม่เพื่อให้ประคับประคองรอดจาก
ภาวะวิกฤตในปัจจุบันที่สำคัญ เรื่องวัคซีนโควิด
เราจะมีกระบวนการยังไงที่จะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนฟรี
อย่างทั่วถึงและรวดเร็วเพราะเรื่องวัคซีนเนี่ย
ใครเร็วใครได้นะครับวัคซีนนี่ใครได้ก่อนเนี่ย
มีสิทธิ์ฟื้นก่อนและจะสามารถขยายฐานขยายตลาดขยายห่วงโซ่การผลิตไปใน
ไปได้ไกลกว่าที่เคยเป็นด้วย แล้วแผนระยะยาวครับ
ท่านมีไหมครับ เมื่อเศรษฐกิจโลกเริ่มเริ่มฟื้นตัว
ไทยเราจะมีความแข็งแกร่งอะไรไปสู้กับโลก
เราจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจไทยอย่างไร
จะสนับสนุนโรบอตเนี่ยมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมไหม
เราจะทำยังไงจะพัฒนาแรงงานเราให้มันพ้นจากความเป็นแรงงานขั้นต่ำราคาถูก
หรือจะให้อยู่กับแบบพลเอกประยุทธ์
คือเป็นแรงงานขั้นต่ำราคาถูกต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานอย่างนั้นเหรอ
อยู่กับความไม่มีวิสัยทัศน์ไร้วิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์
ประเทศไทยไม่มีทางเลยที่จะ
ก้าวไปเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูง

เรายังจะเป็นพี่ใหญ่ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้

ต้องเอาประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นตัวตั้ง

เมื่อคนเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจ

คือการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการหมุนเวียน

พลเอกประยุทธ์คิดได้มาโดยตลอด

เพราะท่านเชื่อว่าวิธีการแจกเงินเนี่ย

ชมชอบส่วนตัวให้กับท่านได้

หมายความว่าถ้าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจ

ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของชาติ

ประชาชนจะเอาเงินไปซื้อเหล้า

เป็นเงินภาษีเป็นเงินของคนไทย

ไม่ต้องอวดฉลาดกับประชาชน

ประชาชนจะเอาไปใช้อย่างไร

สุดท้ายผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับท่านประธาน

เกือบทั้งหมดไหลเข้าสู่กระเป๋า

คือการเอื้อเจ้าสัวอีกแล้ว

เจ้าสัวได้เงินก้อน

รู้จักทั้งรับผิดและรับชอบ

เป็นนายกจอมโบ้ย

เกิดผลกระทบกับเยอรมันมากมาย

ไม่มีสักคำที่โทษว่าประชาชน

ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก
รัฐบาลมันเกิดจากภาครัฐ

ในเรื่องของแรงงานข้ามชาติและบ่อน

ผมพยายามคิดคำที่มันเหมาะสม

แล้วก็ ยอมรับความผิดพลาดซะบ้าง

ต้องรู้จักเรียงลำดับความสำคัญของงาน

ต้องรู้จักกาละเทศะ

มีปัญหาที่อีสานไปยิ้มร่าอยู่ที่ภาคเหนือ

ไปถึงแล้วแจกมินิฮาร์ท

การอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเป็นรายการตลก

พี่น้องประชาชนในชาติได้เข้าใจ
ว่าประเทศจะก้าวหน้า

แล้วนำเงินลงทุนเข้ามาหา

เขาเรียก ภาษาอังกฤษนะครับขอประทานโทษท่านท่านท่านประธานด้วย

วันนี้เนี่ยความเชื่อมั่นเชื่อถือของท่านมันไม่เป็นที่ยอมรับ

ท่านบอกว่าผมไม่ทำครับไม่ปฏิวัติ สุดท้าย ตระบัดสัตว์

วันนี้ท่านจะบอกว่าวางใจผม ผมจะพาประเทศออกจากวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้

วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ท่านสร้างมันมากับมือหลุมนี้ท่านขุดเอง
จะออกมาตรการอะไรมาสุดท้ายมันล้มเหลวครับเพราะไม่มีคนเชื่อมั่นท่าน
มาเอาชื่อพลเอกประยุทธ์มาแปะยี่ห้อว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
ท่านขายไม่ได้ครับไม่มีใครซื้อ
ผมยกตัวอย่างคุณสมบัติมาเพียงแค่ไม่กี่ข้อ
ย้อนมาดูหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สอบตกทุกข้อ ท่านไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเลยครับ
ที่จะมานำพาเศรษฐกิจไทย เมื่อเราได้ผู้นำที่ล้มเหลว
ที่ที่เหลวไหลผลคือประเทศเนี่ยล้มเหลว
ต่อมาประเทศจนประชาชนเจ็บ
ท่านประธานครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าวันนี้เนี่ย
ทั่วโลกเขามองไทยอย่างไรที่เห็นตัวภาษาอังกฤษ
ต้องเรียนท่านประธานครับนี่เป็นคำโค้ดมาจาก
ต่างประเทศมองว่าอยู่ประเทศไทยไม่มีวันอดตายเมื่อสักครู่
เขามาตอบเมื่อสักหนึ่งชั่วโมงก่อนเนี่ย นี่ครับมุมมองเขาที่มองเรามา
ท่านประธานทราบไหมครับว่าคนไทยกลายเป็นไทย
ประเทศไทยนั้นได้กลายเป็นคนป่วยของสายตาคนทั้งโลกไปแล้ว
ผมเนี่ยเริ่มอย่างนี้ครับผมเริ่มด้วยการกล่าวหาก่อนเลย
ผมกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ท่านแอบมีความสุขกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
จนกระทั่งคนเดือดร้อนไปทั่วโลก ทำไมผมถึงบอกว่าท่านมีความสุข
กับการระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะท่านใช้โควิด
เป็นข้ออ้างในเรื่องของการ ที่ท่านไม่สามารถแก้ไข
ปัญหาเศรษฐกิจได้มาโดยตลอด แต่ในข้อเท็จจริงครับ
ดูจากกราฟครับท่านประธานดูจากหน้าจอครับ
ความตกต่ำทางเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ท่านเข้ามาสู่
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว จะเห็นได้ว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทย
อยู่ในระดับต่ำมาโดยตลอด ฝีมือพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ไทยโตต่ำอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ขณะที่ประเทศอื่นๆครับ
ที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกับเราไม่ว่าจะเป็นอินโดมาเล
ฟิลิปปินส์เวียดนามสี่ประเทศนี้ มีขนาดและโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ใกล้เคียงกับเรามาก ในภาวะใกล้เคียงกันเขาสามารถเติบโตได้ ห้าถึงแปด
ผมกำลังชี้ให้ท่านประธานเห็นว่าการตกต่ำครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงเพราะโควิด
แต่เป็นเพราะความด้อยประสิทธิภาพของหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไทย
จึงทำให้เศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะเปราะบางและอ่อนแอ
เมื่อเกิดโควิดขึ้นเมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อย
ประเทศไทยและคนไทยจึงไม่พร้อมที่จะรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้น
ในการแก้ไขปัญหาโควิดไทยไม่ต่างจาก ประเทศอื่นๆนะครับ
ประเทศเลือกกระบวนการในการหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
แต่ละประเทศจะหยุดมากหยุดน้อยเนี่ยแล้วแต่ ความรุนแรงของการระบาด
ระบาดมากก็ใช้ยาแรงหน่อยก็หยุดเศรษฐกิจเยอะ
ระบาดน้อยเขาก็ปล่อยอิสระมากขึ้น ให้การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจมันเกิด
เพราะแน่นอนครับ การหยุดกิจกรรมของรัฐเพื่อควบคุมการระบาดของโรคเนี่ย
มันแลกมาด้วยความถดถอยทางเศรษฐกิจแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ผิดพลาดอย่างไม่อาจให้อภัยได้คือ
การใช้ยาแรงเกินขนาด ประกาศมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอย่างเกินความจำเป็น
สร้างภาพหลอนสร้างความหวาดกลัวถึงแม้ว่าการติดเชื้อภายในประเทศในวันนั้นเนี่ย
อยู่ในหลักหน่วย แต่ท่านหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกือบสิ้นเชิง
ท่านประธานครับดูภาพครับ เสียงร้องไห้ เสียงร้องขอความช่วยเหลือของประชาชน
รวมไปถึงการฆ่าตัวตายรายวันของคนไทยที่ไม่อาจทนพิษเศรษฐกิจไหว
เกิดขึ้นทั่วไปหมด เมื่อรัฐหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยไม่มีมาตรการที่เหมาะสมรองรับ
ผลคือ ภาคธุรกิจ ร้านค้าร้านอาหารโรงงานอุตสาหกรรมทยอยปิดตัวอย่างต่อเนื่อง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีเดียว มีธุรกิจจดเลิกกิจการ สองหมื่น กว่าราย

การเลิกกิจการที่ผมเรียนท่านประธานนี้เนี่ย

คือตัวเลขที่จดกับกระทรวงพาณิชย์เท่านั้น
ที่น่าห่วงคือการเร่งตัวขึ้นในช่วงปลายปีหกสาม

มีการจดเลิกกิจการถึง หกพัน ราย
แต่นี่คือปลายยอดของภูเขาน้ำแข็งครับ
เพราะตัวเลขนี้ยังไม่นับรวมกิจการจำนวนมาก
ที่ไม่ได้รายงานกับกระทรวงพาณิชย์
แต่ไม่มีกิจกรรมใดเพราะร้านมาเปิด

ไม่มีเงินทุนที่จะสารต่อกิจการ

แต่ไม่ได้เปิดทำการเต็มกำลังการผลิต
การจ้างงานลดลงอย่างมีนัยสำคัญ

จากการปิดโควิดระลอกแรกเท่านั้นนะครับ

ล้วนเป็นธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม

ตลาดสดตลาดนัดร้านนวดร้านตัดผมร้านกาแฟ

ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อ

ไวรัสโควิดมันเดินเข้าไปในร้านค้าสะดวกซื้อ
แล้วมันเจอคำถามว่าจะรับสาระเป๋าไหมนี่มันไม่เข้าเหรอครับ

นี่คือการเลือกปฏิบัติเอื้อแต่เจ้าสัวเอื้อแต่รายใหญ่
กับเอกชนรายเล็กท่านใช้ไม้เรียวไม้แข็ง
แข่งขันไม่ได้สายป่านหมดก็ต้องปิดตัวลง

ไม่ได้หมายความว่าธุรกิจเลิกลิเกเลิก

แต่มันหมายถึงหนี้สินก้อนโต

มันหมายถึงรายได้ที่หายไป
กิจการที่เกี่ยวเนื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
แม่ค้าแม่ขายที่ไปขายของที่โรงงาน

แต่หนี้ก้อนโตของพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ยังอยู่ครับ

สามีภรรยาที่บ้านก็ต้องกินต้องใช้

ค่าหนังสือค่าชุดนักเรียน

นี่คือชีวิตจริงของคนไทยจำนวนมาก

แต่พลเอกประยุทธ์ท่านไม่เข้าใจครับ

นี่ไม่นับใต้โต๊ะบนโต๊ะอีกเนี่ย

ที่เดือดร้อนเพราะผลของการทำงาน

พี่น้อง
ประชาชนในภาคแรงงานเป็นกลุ่มคนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทอดทิ้งมาตลอดเจ็ดปี
ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เปรียบเทียบง่ายๆลองนึก เอาตัวเลขยกง่ายๆ
ดูการเติบโตของค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละปีในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมา
เปรียบเทียบกับอัตราการขยายตัวของอัตราเงินเฟ้อในรอบเจ็ดปีเช่นเดียวกัน
ท่านประธานจะเห็นได้ว่า นี่คือสาเหตุว่าทำไมแรงงานไทย
ยิ่งพลเอกประยุทธ์อยู่นานเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองจนลงจนลง
เพราะค่าแรงขั้นต่ำมันโตไม่ทันอัตราเงินเฟ้อ
เงินที่ได้รับเพิ่มมากขึ้นเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันโตตามค่าครองชีพค่าก๋วยเตี๋ยวค่าเสื้อผ้าค่ากินอยู่เนี่ยไม่ทัน
นี่คือสาเหตุที่ประชาชนในภาคแรงงานเนี่ยรายได้ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
การว่างงานไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับ พุ่งขึ้นสูงที่สุดในรอบสิบเอ็ดปี
ตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทย การตกงานที่แท้จริง เพิ่มจาก สามแสน
เป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น คน เพิ่มมากกว่าเท่าตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีเดียว
ที่น่าห่วงกว่าคือ ตัวเลขผู้เสมือนว่างงาน
เสมือนว่างงานเนี่ยนะครับคือคนตกงานที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะว่าง่าย
คนเสมือนว่างานเหล่านี้เนี่ยทำงานศูนย์ชั่วโมงรายได้ศูนย์บาทเหมือนกับคนตกงานเลย
ตัวเลขจากทางธนาคารประเทศไทยเอง ผู้เสมือนว่างงานเนี่ยนะครับ
ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาสี่เท่าตัวเป็นห้าล้านสี่แสนคน
รวมสองประเภท ยอดคนตกงานที่แท้จริงกับคนเสมือนว่างงานเนี่ย

จากสไลด์ที่ขึ้นจะเห็นได้ว่าคนยากจนในประเทศไทยเนี่ย
ที่มีรายได้ต่ำกว่า ห้าจุดห้า เหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อวันเพิ่มมากขึ้น
ไตรมาสแรกเนี่ยปีหกสามอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนคน
ไตรมาสสามเพิ่มขึ้นมาถึง เป็นเจ็ดล้านแปดแสนคน
ประการแรกเลยนะครับ บอกพวกเราว่า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นรัฐบาลที่ทำให้คนจนเพิ่มมากขึ้น
ถึงสามครั้งสูงที่สุด ตั้งแต่มีรัฐบาลมา
ข้อมูลตัวนี้เนี่ยเริ่มเก็บปี สองพันห้า
ปีที่ผ่านมา รัฐบาลใดก็ตามมาเป็นรัฐบาล
ค่อยๆทำให้ตัวเลขสัดส่วนความยากจนเนี่ยลดลงลดลงลดลง
มีการขึ้นอยู่สามครั้งในประวัติศาสตร์ก่อนหน้าพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์เข้ามาเจ็ดปีขึ้นมาสามครั้งเช่นเดียวกันเลย
แปลว่าครึ่งหนึ่งของการเพิ่มขึ้นของตัวเลขความยากจนเนี่ย
เกิดจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ว่าจะใช้ตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือของธนาคารโลก
ชี้ให้เห็นว่าปัญหาการว่างงานสูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนครับ
มีคนไทยไม่ต่ำกว่าหกล้านคนอยู่ในสถานะที่มันที่ไม่มีงานทำ
คนไทยเหล่านี้เป็นเสาหลักของครอบครัว เขาจะต้องดูแลสามีดูแลภรรยาดูแลลูก
และที่สำคัญเกือบทุกคนครับต้องดูแลพ่อเฒ่าแม่แก่ที่อยู่ที่ต่างจังหวัด
คนเหล่านี้ดูแลคนใกล้ชิดไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า คน
ท่านประธานครับจากการบริหารที่ผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์นั้น
มีคนไทยที่เดือดร้อน ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านคนครึ่งหนึ่งของประชากรไทยอะ
ใครจะไปคิดว่าบุคคลไร้ความสามารถเพียงหนึ่งคน
เอามาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะสร้าง สร้างความฉิบหายได้ขนาดนี้
จริงแล้วกุญแจสำคัญที่แต่ละประเทศเนี่ยจะรอด
พันธ์ครับ ครับ คำชิบหายอย่าใช้เลยนะครับ
ขอขอครับ เป็นคำว่า
ความล่มจมได้ขนาดนี้ครับขอโทษครับ
จริงๆแล้วกุญแจสำคัญในแต่ละประเทศที่จะแก้ไขปัญหาโควิด
มาตรการป้องกันไม่ให้ภาคธุรกิจและการจ้างงานล้มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ
ทุกประเทศเขาทำหมดเขากลัวโดมิโนการว่างงานล้ม
สิ่งที่ทั่วโลกใช้เนี่ยเขาเรียกว่ามาตรการโครงการจ้างงาน
บางประเทศเนี่ยนะครับเขาช่วยเอกชนจ่ายค่าแรงงานของลูกจ้างเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง
โดยแลกกับการที่เอกชนเนี่ยจะต้องคงการจ้างงานไว้
บางที่ให้คงไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางที่ให้คงไว้ เก้าสิบ
ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ครับรัฐได้การกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอกชนได้โครงการจ้างงานไว้ได้เดินกิจการต่อ
แรงงานไม่ต้องตกงาน เศรษฐกิจได้คงระดับผลิตผลภาพรวมไว้
ประชาชนก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคป้อนสู่ตลาด
และที่สำคัญเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนได้
แต่พลเอกประยุทธ์ ไม่เลือกใช้วิธีนี้ครับ
การล้มของโดมิโนด้านการจ้างงานของไทยเนี่ยมันเริ่มแล้วครับ

ต้นทุนของประเทศที่ต้องจ่ายคืออะไร

วันนี้นะครับตัวอย่างยกมาง่ายๆโรงงานแห่งหนึ่ง
รัฐสั่งหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจสิ่งแรกที่เกิดคือ

ไม่ว่าจะเป็นคนงานกี่พันคนก็ตามตกงานทันที

ค่าจ้างค่าโอทีไม่นับพ่อค้าแม่ค้า

ธุรกิจเกี่ยวเนื่องทั้งหมดเนี่ยหยุดหมดครับรายได้เป็นศูนย์
โรงงานแห่งนี้เนี่ยประคับประคองตัวเอง
เพื่อให้อยู่รอดในภาวะวิกฤตอย่างสุดความสามารถ
สุดท้ายเงินหมดก็ต้องประกาศปิดตัว
คราวนี้ละครเลิกผู้จัดการเจ้าของคนงาน
รปภกลับบ้านหมดครับ ผลเกิดอะไรขึ้นครับ
ท่านประธานย้อนภาพกลับไปเมื่อประมาณ ช่วงต้นปี สองพันห้า
จากตอนแรกการระบาดเนี่ยมันสามารถควบคุมได้

การระบาดหลักๆเลยอยู่ในกรุงเทพมหานครที่มีตัวเลขผู้ติดเชื้ออย่างมีนัยสำคัญ
รัฐบาลสั่งหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจร้านคงร้านค้าปิดหมด
แรงงานไหลกลับสู่ภูมิลำเนาต่างจังหวัด
พวกผมอยู่ต่างจังหวัดครับท่านประธานท่านประธานก็อยู่ต่างจังหวัดเช่นเดียวกับผม
วันนั้นจำกันได้ พี่น้องกลับมาจากกรุงเทพมาจากที่ที่มีการระบาดกลับไปถึงบ้านทุกคนตื่นตระหนกกลัวกันไปหมด
จากที่เศรษฐกิจมันจะเสียหายอยู่เพียงแค่วงแคบๆสามารถ กำหนดได้ว่าความเสียหายไม่ให้มันขยายตัวไปกว่านั้น
สุดท้ายเศรษฐกิจพังทั้งประเทศ ทุกคนตกอยู่ภายใต้ความกลัวภายใต้ความกลัว
ที่จริงสามารถจำกัดความเสียหายได้
ประการที่สองครับท่านประธาน แรงงานไทยทั้งหมดนั้นไหลกลับสู่ภาคการเกษตรครับ
ผลคืออะไรครับมันกระทบกับผลิตภาพภาพรวมของประเทศครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผลิตภาพทางด้านการเกษตรเนี่ยต่ำที่สุด ในทุกภาคการผลิต
คนหนึ่งคนทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะผลิตสินค้าได้มูลค่าร้อยบาท
ไปอยู่ภาคการเกษตร ได้มูลค่าแค่สิบบาท
เพราะราคาสินค้าเกษตรไม่เคยดีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แรงงานที่ไหลกลับสู่ภาคการเกษตรรวมกับคนที่อยู่ในภาคการเกษตรอยู่แล้ว
ร่วมกันจนไปหมดครับ ทุกคนไปอยู่ในตะกร้าเดียวกันแห่งความยากจน
เวลาเดินหน้ามาสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายในระลอกแรก
นึกเหรอครับว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม มันใช้เวลาครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการผลิตในเรื่องของภาคการผลิตเช่นโรงงานอุตสาหกรรม
แรงงานที่ออกไปจากการ lay off ไม่ใช่จะเสกให้กลับมาอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเดิมได้ทันที
โรงงานกับทุกที่ ต้องเริ่มกระบวนการจ้างงานใหม่
คนงานที่มาใหม่กว่าจะ retrain กว่าจะ reskill ให้ได้เท่า คนงานเก่าที่ออกไปเนี่ยใช้เวลานับปี
ในขณะที่แรงงานเองเมื่อก่อนทำงานอยู่โรงงานอุตสาหกรรมต่อเนื่องมาเป็นห้าปีสิบปี
ค่าแรงงานขั้นต่ำ แรงค่าแรงของตัวเองไต่ขึ้นมาตั้งแต่สามร้อย
กลับมาหางานใหม่อีกรอบหนึ่งนึกเหรอครับว่าจะได้เงินหกร้อย
กลับไปเริ่มที่เป็นค่าแรงขั้นต่ำใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
นี่คือต้นทุนที่คนไทยทั้งประเทศต้องจ่ายจากการบริหารที่ผิดพลาดบกพร่อง
นี่คือแผลเป็นทางเศรษฐกิจครับมันฝังลึกอยู่ในระบบเศรษฐกิจไทย
เป็นมะเร็งร้ายที่ เกิดจากนายกรัฐมนตรีที่ ไม่มีประสิทธิภาพที่สุด
ตั้งแต่เราเคยเจอมา สุดท้ายมันจะกระทบไปที่ไหนครับห่วงโซ่การผลิต
ห่วงโซ่การผลิตที่ต้องสูญเสียเนี่ย การจะดึงกลับมาเนี่ยมันยากแสนยากครับ
ไทยเนี่ยเคยเป็นเป้าหมายของนักลงทุนครับเงินลงทุนต่างชาติมุ่งมารวมยังประเทศไทย
ในฐานะที่เรามีเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง
ปีที่ผ่านมาท่านพังมันเรียบ ดูจาก ภาพข่าวที่ขึ้นมาบนจอ จะ
ที่เคยเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคจากที่เคย เป็นผู้นำของภูมิภาค ได้นายกที่ไร้วิสัยทัศน์ เอกชนรายใหญ่ ย้ายฐานการผลิตหนีเราไปหมด
ท่านนายกบอกว่า อันดับไทยน่าลงทุนเป็นอันดับหนึ่งอันดับห้าอะไรเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ตัวเลขมันฟ้องครับว่าวันนี้เนี่ย การลงทุนพากันหนีออกไปจากประเทศไทย
นี่ไม่ได้พูดถึงการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเท่านั้นนะครับ
เจ้าสัวที่ท่านอุ้มชูแต่ละท่านเนี่ยนะครับผมเรียนต่อท่านประธานเลย
เขาก็เอาเงินที่ หากำไรมาจากหยาดเหงื่อของประชาชนคนไทยเนี่ย
ย้ายฐานการผลิตเอาไปลงทุนต่างประเทศจำนวนมาก
ความล้มเหลวอีกด้านหนึ่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือความผิดพลาดในการสร้างภาวะค่าเงินบาทที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก
ปีที่แล้วผมอภิปรายยาวมากเลยในเรื่องค่าเงินบาท แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมท่านไม่ รับฟัง
หรือท่านไม่เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเอกชนที่อยู่ในภาคการส่งออกก็ไม่ทราบ
ทั้งที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศพึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก
เม็ดเงินจำนวนมากมาจากการส่งออกสินค้า การบริโภคในประเทศอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับ ผลผลิต ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้
แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ปีเดียวนะครับ ท่านปล่อยค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้นมา ยี่สิบ
มาถึงวันนี้เราอยู่กับค่าเงินบาทต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ
พี่น้องประชาชนในภาคธุรกิจการส่งออกหลายคนมาถามผมว่า

ทำไมเราถึง หลีกเลี่ยงไม่พ้นกับค่าเงินบาทที่มันแข็งเอาแข็งเอา
ผมบอกไม่ใช่ครับกรรมเก่าไม่ใช่เรื่องค่าเงินบาทแข็ง
กรรมเก่าเพราะว่าเราได้นายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
สถาบันทางการเงินเนี่ยเขาประเมินมาแล้วครับว่า
หากบริษัทบริหารแบบ ไม่สนใจค่าเงินใดๆเลยแบบนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ
เราอาจจะได้เห็นค่าเงินบาทต่ำกว่า ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ
อย่าประมาทนะครับวันนั้นธุรกิจส่งออกตายเรียบ
ห่วงโซ่การผลิตเราจะเสียไปหมด แรงงานจะตกงานอีกนับแสน
ภาคการท่องเที่ยว ไทยเนี่ยโดนผลกระทบจากการท่องเที่ยวเป็นอันดับสี่ของโลกครับ
ดูตัวเลขบนหน้าจอนะครับ จากที่การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นพระเอกพยุงเศรษฐกิจ
มาตลอดในช่วงตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นสู่อำนาจใหม่ๆ
ปีหกสองรายได้จากการท่องเที่ยว หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทต่อปี
มาปีหกสามเหลือ สามแสนกว่าล้านบาทเท่านั้นเอง
แต่ท่านประธานสงสัยไหมครับ ไทยอยู่อันดับสี่
อันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกาอันดับสองสเปนอันดับสามฝรั่งเศส
ท่านดูตัวเลขความแตกต่างในเรื่องของผู้ติดเชื้อ
ของเรา อยู่ในระดับต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่เขาเสียหายทางด้านการท่องเที่ยว

ดูขนาดของเศรษฐกิจดูจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย
ประเทศไทยไปอยู่อันดับสี่เนี่ยได้ยังไง
มาตรการของรัฐในการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็การใช้จ่ายบางตัวเนี่ย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ อะไรใช้ได้ผมบอกใช้ได้นะครับ
นโยบายของรัฐในการกระตุ้นการใช้จ่ายการท่องเที่ยวบางตัวใช้ได้นะครับ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศที่ดี
แต่รัฐบาลสอบตกในการสื่อสารกับประชาชน

โควิดระลอกแรกนี่ไม่โทษกันนะครับสื่อสารผิดพลาดบ้าง
รอบสองเนี่ยผิดพลาด ชัดเจน งงกันไปหมด
จะล็อกดาวน์ไหม ไม่แน่
จังหวัดไหนล็อกไปแล้วจะต้องกักตัว ไม่ชัด
ตัวเลขการติดเชื้อขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาคนตกใจกันไปหมด
แต่ท่านปล่อยให้สังคมสับสนสุดท้าย การท่องเที่ยวที่ทำท่าจะฟื้น เหลวไม่เป็นท่า
ปลายปีหกสามที่ผ่านมาธุรกิจในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ปิดกิจการถาวรไป สามเปอร์เซ็นต์ ปิดชั่วคราว สิบ
ของธุรกิจที่ยังเหลืออยู่นะครับ ลดการจ้างงานจ้างงานลงเกือบครึ่ง
นี่คือผลงานของพลเอกประยุทธ์ ที่ตอบแทนภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยว
ที่ดูแลเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอดท่านปล่อยให้พวกเขา แห้ง เฉาตายครับ กราบเรียนประธานครับ
ไปอย่างอำมหิต ผมสายันยุติธรรมพรรคพลังประชารัฐ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมไม่อยากขัดขวางการอภิปราย
แต่ตอนนี้ กำลังปลายถ่ายทอดสดทั้งประเทศครับ ท่าน ท่านสายัน จะ ประท้วง
ต้องบอกข้อบังคับก่อนนะครับว่าผิดข้อบังคับข้อไหน
ครับผมตัดเสียงอยู่ครับ ท่านไม่ต้องไปทำอะไรก็ไมโครโฟนแล้วครับ
ผมตัดอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะให้พูดแล้วนะ ท่านสายันครับ
อ่าผิดข้อบังคับข้อไหนครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมสายันยุติธรรมนครศรีธรรมราชครับ ผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ
คือใส่ร้าย วักสองนะครับ พูดจาไม่สุภาพใส่ร้าย
เสียดสีบุคคลอื่นครับ ก็ผมจดไว้มีหลายคำครับท่านที่ครับ
เช่นอภิปรายว่า แอบมีความสุขกับการโรคระบาด
นายกอะไรแอบมีความสุขกับการเป็นโรคระบาด ท่านก็พยายามแก้ปัญหาอยู่
ข้อที่สองครับ นายกเป็นคนตบัดสัตว์ดูพูดดีครับ
ท่านที่สามครับครั้งที่สามพูดว่านายกนายกรับเงินใต้โต๊ะ
ท่านประธานครับ และผมเรียนกับท่านว่าที่กล่าวกล่าวเท็จกลางสภาว่า
สินค้าเกษตรและนายกเป็นนายกไม่เคยขึ้นราคาครับ
ตอนนี้ปาล์มบ้านผมหกบาทกว่าครับ ครับครับเข้าใจ
พร้าวสิบบาทกว่าครับ ครับพอแล้วครับได้ได้ความแล้วครับ
เนื่องจากขณะนี้ เรากำลังพิจารณาญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะฉะนั้นจะให้ท่านจุลพันธ์ชมนายกคงจะไม่ได้หรอกครับ
ก็คงจะต้องอภิปรายตำหนิติเตียนถึงการบกพร่องตามยติ
ว่ามีปัญหาอะไรโดยเฉพาะท่านนายกนั่งอยู่ที่นี่
เดี๋ยวท่านก็คงจะตอบเองนะครับครับเชิญต่อครับ
ขอบคุณครับ ท่านประธานครับ คืออย่างนี้ครับคือเด็กๆ ลูกหลานของคนทั้งประเทศฟังอยู่
แล้วใช้คำท่านใช้คำไม่สุภาพครับเช่นใช้คำว่านายกตบัดสัตว์อย่างนี้ครับ
ผู้นำประเทศนะครับ ใช้คำสบัดสัตว์นี่เมื่อกี้ครับ
แล้วกล่าวเท็จกลางสภานายกแล้วใครมั่งจะพูดได้ว่า
นายกภูมิใจกับโรคระบาดมามีด้วยเหรอ ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับไม่ต้องวิจัยครับแต่ผมเรียนให้ท่านว่า
คำแบบนี้ มีวุฒิภาวะแบบนี้เป็นสอสอตั้งหลายสมัย
ครับ ครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ ต้องใช้
ครับครับครับครับ เดี๋ยวนายกตอบเองนะครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับท่านประธานผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย
จากจังหวัดเชียงใหม่ ก็ ไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกประท้วงนะครับ
เพราะผมพูดครั้งเดียวท่านย้ำไปห้ารอบเดี๋ยวท่านนายกจะตกใจ นะครับ
ประเด็นต่อมาครับเดินต่อนะครับท่านประธาน ความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์
ซึ่งสามารถ แก้ไขแล้วก็รองรับปัญหาของตลาดแรงงานในยุคใหม่ได้
ความล้มเหลวเหล่านี้เพราะรัฐบาลของท่านเนี่ย เปรียบ
เหมือนรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลไดโนเสาร์
ไร้ความเข้าใจในตลาดของโลกยุคปัจจุบัน
ผมจะยกตัวอย่างในต่างประเทศ
แต่เหมือนแต่เขาอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกับบริษัทอื่น
ถูกดำเนินคดีทางด้านธุรกิจสุดท้ายติดคุก
แต่เขาสามารถ แข็งแกร่งอยู่ภายในตลาดที่เขามีความถนัด

บริษัทยักษ์ใหญ่ ขายไก่ขายอาหารสัตว์
ทำไมจึงได้รับการอุ้มชูจากรัฐมากกว่าบริษัทอื่นๆ
ทุนก็เยอะกว่าทำธุรกิจทุกประเภท
ผมไม่ได้โทษว่าเอกชนนะครับ
แต่พลเอกประยุทธ์ต้องตอบว่าให้แต้มต่อกับบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้

บริษัทที่กำลังเติบโตจะอยู่ตรงไหนครับ

ในเมื่อสนามรบที่เขาแข่งขันอยู่เนี่ยมันไม่เป็นธรรม
มันมีคนที่ตัวใหญ่กว่าเงินหนากว่า
และยังมีสายสัมพันธ์สุดพิเศษกับนายกรัฐมนตรีอีกเนี่ยเหรอครับ
เพราะเอกชนรายใหญ่บางรายมีแต้มต่อจากรัฐบาล
ในช่วงที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์บริหารมาเจ็ดปีนะครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้อันดับต้นๆเนี่ยนะครับ
เติบโตขึ้นมาสองเท่าสามเท่า
แล้วจะไม่ให้ไทยเป็นแชมป์เรื่องความเหลื่อมล้ำไปได้ยังไง
เหตุผลที่สอง บริษัทเหล่านี้เนี่ยนะครับ

เขาต้องการความคิดสร้างสรรค์ต้องการบรรยากาศที่เปิดกว้าง
แต่รัฐบาล ชุดนี้เนี่ยนะครับ
ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นของประชาชนมาโดยตลอด

การผลิตชุดความคิดการผลิตชิ้นงานที่มันสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ย

ยิ่งเอากฎหมายไปปิดปากยิ่งออกค่านิยมเฉยไปให้ท่องเนี่ยนะครับ
ยิ่งเป็นอุปสรรค ในการพัฒนาของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เหล่านี้
เราจึงไม่เห็นยูนิคอร์น
บริษัทที่เรียกว่ายูนิคอร์นเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยแบบ
บริษัทเหล่านี้ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยเป็นบริษัทยูนิคอร์นที่เกิดและเติบโต
ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมา ในห้วงเวลากับเดียวกันกับที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นสู่อำนาจ
และเป็นบริษัทที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกับเรา

บริษัทที่เรียกว่ายูนิคอร์นที่เกิดในประเทศไทย
ฟังนะครับ เกิดในประเทศไทยในยุคของพลเอกประยุทธ์
มีจำนวนเท่ากับศูนย์ครับไม่มีเลย
จริงๆแล้วเนี่ยจะมาช่วยผ่อนเบาปัญหาในเรื่องของการจ้างงานในปัจจุบันได้
เพียงแต่รัฐเข้ามาดูแลในเรื่องสวัสดิการเรื่องความเป็นอยู่เรื่องโครงสร้างภาษี
แต่รัฐบาลช่องชุดนี้นอกจากไม่มีมาตรการใดรองรับเลย
ไม่ว่าจากคอรมอจากราชการประจำ
รัฐบาลที่ล้าหลังของพลเอกประยุทธ์นั่นเองจึงเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ของภาคประชาชน

ประชากรไทยที่อยู่ในภาคการเกษตรไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคน
พี่น้องเกษตรเป็นอีกกลุ่มครับที่โดนพลเอกประยุทธ์ทิ้งไว้ข้างหลังเสมอ
ด้านการปรับโครงสร้างภาษีต่างๆเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำ

รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลที่เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
สูงที่สุดในรอบสิบปี
ท่านเก็บเฉลี่ยลิตรละห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์
สมัยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับเก็บน้ำมันเก็บภาษีประเภทเดียวกันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทครับหนึ่งสตางค์
น้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับคนไทยใช้ทั้งประเทศ
มอเตอร์ไซค์กระบะ โรงงานอุตสาหกรรม ปั๊มน้ำ น้ำมันเพื่อการเกษตร
คนยากคนจนใช้น้ำมันดีเซลทั้งนั้น
แต่ความเหลื่อมล้ำที่มียิ่งห่างออกห่างออก
เพราะท่านใช้โครงสร้างภาษีที่ไม่เป็นธรรมขูดรีดเอากับประชาชนคนยากจน
ธุรกิจล่มสลายแรงงานตกงาน หนี้สินท่วมหัว
หากยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยโดมิโนตัวสุดท้าย นั่นก็คือปัญหาเศรษฐ
ความมั่นคงของสถาบันการเงิน จะนำไปสู่หายนะทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของไทยครับ
หากระบบการเงินเรามีปัญหา การค้าการขายสะดุดติดขัด
เศรษฐกิจจะตกต่ำในทุกภาคการผลิต การส่งออกนำเข้ากับต่างประเทศ
หยุดหมดครับ เพราะต่างชาติเขาจะไม่เชื่อมั่นในระบบการธนาคารของเรา
เมื่อการโอนเงินการทำธุรกรรมระหว่างประเทศเกิดสะดุดติดขัด
มันก็จะเป็นต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นของภาคเอกชน
สุดท้ายกลับมาที่เดิมครับเราสูญเสียห่วงโซ่การผลิต
นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ท่านประธานจะเห็นได้ว่าการบริหารเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์ที่ผิดพลาดล้มเหลว
มันเกิดความเดือดร้อนไปทั่วไปหมด
หนี้สินของประชาชนมากขึ้นถึงจุดที่อันตราย
ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวการเกษตรอุตสาหกรรมทุกภาคส่วน
โดนวิกฤตรุมเร้าไม่แตกต่างกัน
นี่คือหายนะที่คืบคลานเข้ามาหาคนไทยทั้งชาติด้วยมือของพลเอกประยุทธ์
ประชาชนจะทุกระทมประเทศจะถดถอย
เรามาดูหายนะที่เกิดขึ้นกับตัวประเทศครับ
ว่าความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำความเสียหายอะไรกับประเทศบ้าง
เราทำงานร่วมกับนักวิชาการ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับ
คำนวณหาความเสียหายจากการเข้าสู่ตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบัน

หากไม่มีการปฏิวัติเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ท่านประธานครับผลการศึกษาชี้ว่า
การรัฐประหารในการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น
ทำให้เกิดความเสียหายปีละ สี่แสนถึงหกแสนล้านบาท

เพราะว่าถ้าบวกเรื่องของโควิดเข้าไปเนี่ย
มันจะผิดพลาดมันจะมันจะไม่ยุติธรรมนะครับ

สูงถึง สามล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่น เก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
นี่คือความเสียหายกับเศรษฐกิจไทยที่เกิดขึ้นเพราะการปฏิวัติครั้งนั้น

ถ้าเกิดว่าดึงเอาปีหกสามจนถึงปัจจุบันเข้าไปเนี่ย
เชื่อได้แน่ครับว่าพลเอกประยุทธ์ทำความเสียหายกับระบบเศรษฐกิจไปแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสี่ล้านล้านบาทสี่ล้านล้านบาท
เงินสี่ล้านล้านบาทนี้ควรจะเป็นเงินที่หมุนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ

เป็นเงินที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจไม่ให้ตกต่ำอย่างที่เป็นอยู่
เราจะไม่ต้องแบกหนี้ครัวเรือนที่สูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
เราจะไม่ต้องแบกหนี้สาธารณะที่กำลังจะไต่ไปถึงเก้าล้านล้านบาท
เราอาจจะไม่ต้องกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน มาเยียวยาชาวบ้านก็ได้
เพราะเศรษฐกิจไทยมันแข็งแกร่งกว่าที่ท่านทำ
นี่คือโอกาสที่หลุดลอยไปจากมือของคนไทยทั้งหมด
สำหรับประเทศไทยนั้นครั้งนี้วิกฤตที่สุดครับ
เพราะผลกระทบ ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาเนี่ย
วันนี้หนี้ครัวเรือนอย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่สูงถึง แปดสิบหก
สูงสุดในประเทศรายได้ไม่สูง
สูงสุดในโลกนะครับในประเทศที่รายได้ไม่สูง
หนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นเหล็กถ่วงคนไทยทุกคนครับ

บอกให้รู้ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่นานคนไทยยิ่งจนลงจนลง
ยิ่งอยู่นานประชาชนยิ่งหนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
แสดงให้เห็นความเดือดร้อนแล้วก็โครงสร้างเศรษฐกิจระดับล่างที่อ่อนแอ
มันเป็นความล้มเหลวด้านเสถียรภาพทางด้านการเงิน
มีข้อมูลว่า ครัวเรือนระดับรากหญ้า มีเงินเหลือ หลังจากการชำระหนี้ เพียงหนึ่งในสี่
หมายความว่าอะไรครับ พูดง่ายๆนะครับ
ผมได้รับค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
ต้องจ่ายหนี้สูงถึงสองร้อยยี่สิบห้าบาท
ไม่ต้องหวังว่าจะเหลือเก็บเหลือออม

รวมลูกรวมเมียรวมค่าน้ำค่าไฟค่าเทอม
รวมไปถึงเงินส่งพ่อแม่ต่างจังหวัด
ท่านประธานว่า ประชาชนคนไทยกลุ่มนี้

ในด้านโครงสร้างภาครัฐพลเอกประยุทธ์
สร้างราชการที่มัน รัฐบาลใหญ่โตประชาชนลีบเล็ก
ประสิทธิภาพต่ำคอร์รัปชันสูง
ท่านใช้งบประมาณประจำปีไปแล้วตั้งแต่เข้าสู่ตำแหน่งในยี่สิบสอง
ล้านล้านบาทเยอะมาก

ไม่เคยมีความพยายามจะลดสัดส่วนงบประจำเลย

หมายความว่าอะไรเงินภาษีที่เราจ่ายให้รัฐบาลเนี่ย
แทนที่จะไปทำถนนหนทางน้ำไฟไม่มีครับ
ลงรายจ่ายประจำค่าแรงของข้าราชการทั้งหมด
ที่ว่าการคอรัปชันมันสูงเพราะอะไร
มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่จากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ
ท่านประธานครับเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีตอบว่า
มันวัดจากความรู้สึกของประชาชน
ถูกต้องครับวัดจากความรู้สึกของประชาชน

เห็นท่านแล้วมันมีแต่คำว่าโกงอะ
โกงตั้งแต่ปฏิวัติรัฐประหารเข้าสู่ตำแหน่งนายก
โกงตั้งแต่การมีรัฐมนูลแล้วก็มีสว.

สอง โกงมาอีกรอบมีงูเห่า
โกมาอีกรอบไม่ได้ชนะเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรี

รัฐบาลรวมถึงพลเอกประยุทธ์ออกมากล่าวหลายเวทีนะครับ
ในเรื่องเงินทุนสำรองยังมีอยู่ในระดับที่เพียงพอ

ตัวเลขเงินทุนสำรองที่ชอบอ้างถึงนั้นถูกต้องครับ

หรือหลอกตัวเองผมไม่ทราบ
เพราะสาเหตุที่ทุนสำรองเพิ่มมากขึ้นในครั้งนี้
มันไม่ได้เกิดจากการส่งออกที่ขยายตัว

แต่การนำเข้านี่มันโหดมากกว่าเยอะมากมากมากมาก
เงินมันก็เลยไหลเข้ามันเกินดุลก็ไหลเข้า
เงินทุนสำรองก็เลยเพิ่มมากขึ้น

เพราะเอกชนเขาเลิกลงทุนครับ
เขาไม่เชื่อมั่นว่าลงทุนในรัฐบาลของท่านแล้วมันจะเจ๊งหรือเปล่า

ทุนสำรองที่เพิ่มมากขึ้นในครั้งนี้จึงไม่ได้บอกถึงความแข็งแกร่ง
แต่เป็นสัญญาณของความล้มเหลว

ไม่รวม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท

อีกไม่นานจะถึงเก้าล้านล้าน

สถิตินี้ ไม่มีใครทำลายได้โดยง่ายครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครองสถิติ
เป็นนายกรัฐมนตรีที่กู้เงินมากที่สุดในประวัติของประเทศไทย
และยังจะครองต่อไปอีกยาวนาน
แต่คำถามที่คาใจผมคาใจคนไทยทั้งประเทศคือ
กู้ขนาดนี้แล้ว ทำไมเศรษฐกิจไทยมันยัง ย่ำแย่ได้ขนาดนี้
ทำไมท่านยิ่งอยู่นานคนไทยยิ่งจนลงจนลง
นี่คือคำถามที่มันคาใจอยู่
ในขณะที่ความเหลื่อมล้ำ ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ความเหลื่อมล้ำเราติดอันดับท็อปของโลกมาโดยตลอดครับ
ประชาชนที่ไปอยู่หัวแถวรายได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์
กับประชาชนที่รายได้ต่ำสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ความต่างของรายได้เนี่ยสิบเท่าตัว
นี่ถ้าเรายกตัวอย่างเอาเจ้าสัวที่พลเอกประยุทธ์อุ้มชู
หรือเอาในพลเกษียณขึ้นมาเปรียบเทียบกับคนที่รายได้น้อยที่สุดเนี่ย
ความแตกต่างของรายได้จะเป็นพันเท่าครับ
เหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่ง
เศรษฐีจำนวนหยิบมือถือครองทรัพย์สินที่ดินเกือบค่อนประเทศ
เหลื่อมล้ำด้านการศึกษา
การศึกษาของน้องในกรุงเทพมหานคร
กับต่างจังหวัดแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ
หยิบตัวเลขอะไรมาสัญญาณความตกต่ำทางเศรษฐกิจครั้งนี้

นี่คือมุมมองจากต่างประเทศที่มองไทย
การเตือนครั้งนี้น่าห่วงมากเขาบอกว่า
ด้วยการนำอย่างไร้วิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์ ไทย
เศรษฐกิจไทยจะทรุดหนักอย่างนี้ไปอีกสิบปี สิบปีครับท่านประธานสิบปี
กองทุนการเงินระหว่างประเทศ บอกว่า
หากสถานการณ์เรื่องวัคซีนโควิดเป็นไปตามคาดการณ์
เศรษฐกิจโลกจะกลับมาขยายตัว ห้าจุดสอ
แต่บอกว่าประเทศไทยอย่างมากโต
ได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ต่างจาก เศรษฐกิจโลกเท่าตัวครึ่งหนึ่ง
เราโตได้ต่ำกว่าโลกครึ่งหนึ่งอะ
ยิ่งรัฐบาลไม่อาจควบคุมการระบาดระลอกสองอย่างนี้เนี่ย
สุดท้าย การฟื้นตัวของไทยยิ่งล่าช้าไปอีก
ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกผันผวนอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว

กระบวนการที่แต่ละประเทศจะฟื้นตัวการแข่งขันในเรื่องของการค้า
แย่งชิงตลาดการแย่งชิงห่วงโซ่การผลิต
นายกรัฐมนตรี จะต้องมีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงครับ
ไม่เช่นนั้นความเสียหายกับประเทศเนี่ย
มันจะไม่สามารถแก้ไขเยียวยาได้

ยังจะมีพลเอกประยุทธ์นำนาวาเรื่องเศรษฐกิจไทย
อย่างที่หนังสือนิเคอิรีวิวพูดเนี่ย

ในช่วงสุดท้ายของการอภิปราย
ผมตั้งหัวข้อว่าปัจจุบันมืดมิดอนาคตมืดมน
เรามาดูเหตุการณ์ปัจจุบันไล่ไปถึงอนาคตนะครับ

การระบาดระลอกสองอภิปรายง่ายครับ
ย้อนไปดูที่ผมอภิปรายตั้งแต่ตอนต้น
เพราะพลเอกประยุทธ์ผิดพลาดในการแก้ไขปัญหาโควิดระลอกแรกอย่างไร
ระลอกสองเหมือนเดิมไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการแก้ไข
รอบแรกปิดนักท่องเที่ยวจีนช้าไป
รอบนี้ปล่อยให้มีการไหลเข้าของแรงงานต่างชาติ
ปล่อยให้มีการมีบ่อนการพนันเถื่อนเต็มบ้านเต็มเมือง
รอบแรกสื่อสารกับประชาชนสับสนยังไง
กระทั่งเศรษฐกิจเนี่ย มันรุนมันเสียหายรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น
แต่ผลทางเศรษฐกิจในระลอกสองนี้
เมื่อวานท่านนายกให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า

ท่านเข้าใจผิดผมย้ำเลยนะครับ
การระบาดระลอกสองที่เกิดกับไทยในครั้งนี้
หนักกว่ารอบแรกเป็นสิบเท่า
เพราะพี่น้องประชาชนอยู่ในภาวะที่

มันเกิดการหมุนเวียนให้พี่น้องประชาชน

ถูกประสงค์ดีครับแต่พวกผมอภิปรายในสภา
ตั้งแต่วันที่เข้าบอกว่าวัตถุประสงค์ดี

และวิธีการผิดสุดท้ายมันจะไม่สำเร็จ

เพราะอะไรครับเพราะว่าอำนาจ
ในการอนุมัติตัวเงินเนี่ย

ธนาคารพาณิชย์ไม่ได้มีปัญหา
สภาพคล่องขาดมือนะครับเขามีเงิน

เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างนั้น

คือบริษัทลูกของบริษัทในเครือ

ผมไปคุยกับนักธุรกิจหลายคนครับ
เป็นรายย่อยเศรษฐกิจธุรกิจเคยเติบโต

เขาขอเงินกู้แค่ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง

ไม่ได้เดือดร้อนเลยเขาทำแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์

ไม่ได้อยากได้เงินกู้เลยแต่นอนอยู่บ้านดี

โทรจีบเช้าจีบเย็นจีบเช้าจีบเย็น

ส่วนหนึ่งเอาไปตัดหนี้ดอกสูง

ไม่รู้จะใช้อะไรเอาไปซื้อหุ้น
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

วงเงินกู้ที่บอกเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ถ้าอยู่ในมือคนมีความสามารถนะครับ
เศรษฐกิจไทยไม่ย่ำแย่อย่างทุกวันนี้
คนไทยจะมีความพร้อมในการรองรับ
กับวิกฤตโควิดระลอกสองระลอกสามมากกว่าที่เป็นอยู่

ไม่ได้หาเงินนะครับนี่กู้มานะครับ
แค่บริหารการใช้ท่านยังล้มเหลวเลย

การเยียวยาระลอกสองนี้จึงไม่ควรทำอย่างลูบหน้าปะจมูกอย่างที่ทำอยู่
เพราะการช่วยแบบรัฐบาลนอกจากเหมือนชิงโชคแล้วเนี่ย

คนไม่ได้รับการเยียวยา ตายทันที
คนที่ได้รับการเยียวยาก็แค่ยืดชีวิตอีกเล็กน้อยสุดท้าย
เงินเยียวยาหมดถามว่าไปไหนก็ ตายเหมือนกัน
ทำไมครับคนที่ท่านตัดออกจากกระบวนการเยียวยาทั้งหมดเนี่ย
คนเป็นล้านคนที่บอกว่าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย
เมื่อวานไปนั่งต่อแถวกันที่ธนาคารกรุงไทยท่านเห็นไหมตามหน้าข่าว
นักเรียนนักศึกษาที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีล่ะทำไมเขาไม่เดือดร้อนเหรอ
คนประกันตนตามมาตราสามสิบสามสุดท้ายเอามาให้
แต่ยังมีข้อจำกัดอีกบอกว่าถ้ามีเงินเก็บเกินกว่าห้าแสนไม่ให้
ทำไมครับ คนบางคนเนี่ยเขาเก็บเงินทั้งชีวิตนะครับ
จนจะเกษียณเนี่ยถึงมีห้าแสนเนี่ย
เขาไม่ใช่ไม่เดือดร้อนนะครับเขาเดือดร้อนเหมือนกัน
ในขณะที่อีกคนนึง มีสินทรัพย์เท่ากันครับ
เขามีเงินมากกว่ามีสินทรัพย์มากกว่าห้าแสนแต่เขาไม่ได้เก็บเป็นเงินสด
เขาเอาไปซื้อทองเขาเอาไปซื้อหุ้น ท่านตรวจไม่ได้นี่อ้าวทำไมคนนั้นได้ล่ะ
นี่คือความไม่ละเอียดรอบคอบความ
ไม่ยุติธรรมความสองมาตรฐานของรัฐบาลต่อการเยียวยา

คนเหล่านี้เขาไม่ใช่คนไทยเหรอครับ เขาไม่เดือดร้อนจากโควิดเหรอครับ
ทำไมจึงทิ้งคนไทยกลุ่มนี้ไว้ข้างหลัง เยียวยาแบบฝนตกไม่ทั่วฟ้า
แน่นอนการเยียวยาไม่ทั่วถึง
แต่ภาษีจ่ายเท่ากันหมด ที่สำคัญ
ชดใช้เงินกู้ที่พลเอกประยุทธ์ไปกู้มาเหมือนกัน จะมีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟน
เงินเก็บมากกว่าห้าแสนไม่ห้าแสน ได้ใช้หนี้ก้อนนี้เหมือนกันหมดนะครับ

วันนี้โลกทั้งใบเริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ
มันมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นได้
มันขึ้นกับความเร็วในการจัดหากับความครอบคลุม
ถ้าเราสามารถนำมาให้ประชากรได้เร็วและครอบคลุมมากเท่าไหร่
การแข่งขันกันในตลาดโลกมันตัดสินกันโค้งแรกนี่แหละตอนวัคซีนออก
กระแสการท่องเที่ยวจะไหลบ่าเพราะว่าคนมันอั้น
มันต้องมันต้องเดินทางอะทั้งเรื่องของธุรกิจทั้งเรื่องการเจรจาการค้า
เรื่องการท่องเที่ยว การค้าการลงทุนมันโค้งแรกทั้งหมด
เราจะเป็นประเทศท้ายๆที่ได้รับวัคซีน ในระดับที่เพียงพอเนี่ย
เราตกขบวนรถไฟการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจแน่นอน
ท้ายนี้ผมอยากให้ท่านประธานมองไปยังอนาคตพร้อมกับผม
ท่านประธานหลับตานึกภาพนะครับ
จากที่เคยเป็นพี่ใหญ่ทางเศรษฐกิจในภูมิภาค
การลงทุนทั้งในและนอกประเทศเคยมุ่งมาที่ประเทศไทย
อีกสองปีครบวาระ พลเอกประยุทธ์
อีกหกปี ครบการสืบทอดอำนาจ
อีกยี่สิบปี ครบยุทธศาสตร์ชาติ
เราจะไม่ได้เป็นเสาหลักของภูมิภาคอีกต่อไป
อนาคตข้างหน้าเราต้องเผชิญกับเศรษฐกิจตกต่ำไปอีกหลายปี
การเลิกกิจการของธุรกิจเอกชนปิดตัวอย่างต่อเนื่อง
แรงงานจะตกงานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
คนไทยโดยเฉพาะคนตกงาน ไม่มีงาน ไม่มีเงิน
ก็ต้องมานั่งรอคอยความหวังกับเงินเยียวยาที่รัฐบาลจะจัดให้
การลงทุนจากต่างประเทศจะอยู่ในระดับต่ำ
งานใหม่ๆไม่เกิดงานเก่าๆก็ปิดตัวไป
คนไทย จะต้องเริ่มมองหาโอกาสในการทำงานในต่างประเทศ
ต้องไปเป็นแรงงานขั้นต่ำราคาถูกในเวียดนาม อินโดนีเซีย
เพราะความล่าช้าในเรื่องวัคซีนโควิดของรัฐบาล

ความเหลื่อมล้ำยิ่งมายิ่งมากขึ้นมากขึ้น

เจ้าสัวใหญ่ๆที่ท่านดูแลที่ท่านอุ้มชูเนี่ย
ส่วนคนไทยส่วนใหญ่จน

นี่คือสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาคนไทย
ผมอภิปรายมาถึงตรงนี้เนี่ย อยากจะฝากถามผ่านท่านประธานไปยัง
พลเอกประยุทธ์จันโอชา หัวใจของท่านเนี่ยมันทำด้วยอะไร
มันใจดำเหลือเกิน กับความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจ
อย่างร้ายแรง โควิดไม่น่ากลัวเท่าโคม่า
โควิดเป็นแล้วมันยังหายได้ แต่ท่านทำเศรษฐกิจไทยเข้าขั้นโคม่า
ครั้งนี้เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่ประเทศไทยจะกลับมาฟื้นได้ดังเดิม
ท่านรู้ตัวว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น ทำไมท่านไม่ลาออกไปแล้วหาคนใหม่
ให้คนอื่นเขาเข้ามาทำแทน ทำไม ท่านต้องทำให้คนไทยจำนวนมากต้อง
เดือดร้อนลำบากทำไมถึงทิ้งเขาไว้ข้างหลัง
ในระบอบประชาธิปไตยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่ทิ้งคนไว้ข้างหลังหรอกครับ
ไม่เคยมี แต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบแรกท่านมาจากการปฏิวัติ
ท่านเป็นนายตัวเอง ท่านมาเป็นนายกรอบสอง
เพราะรัฐธรรมนูญมีสวสองร้อยห้าสิบคน ท่านก็ ไม่ได้ติดหนี้บุญคุณประชาชน
ท่านจึงทิ้งเขาไว้ข้างหลังใช่หรือไม่ เจ็ดปีที่ผ่านมาเราไม่ได้เดินหน้าเลย
แต่ประเทศอื่นเขาไม่ได้หยุดอย่างเราครับ เมื่อเราไม่เดินหน้าเท่ากับเราถอยหลัง
ท่านนายกถามว่าทำไมเวียดนามเขาพัฒนาได้รวดเร็ว ทั้งที่โครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ
เราไม่ได้ด้อยไปกว่าไปกว่าเวียดนามเลย ผมตอบให้ตรงนี้ครับ
เขาไม่ได้มีนายกที่มาจากการปฏิวัติจากการสืบทอดอำนาจ
แล้วผู้นำเขามีวิสัยทัศน์ มีความรู้ความเข้าใจในระบอบเศรษฐกิจ
ท่านจะตั้งกี่ชื่อก็ตามไม่ว่าจะเป็นไทยชนะหมอชนะเราชนะจะชื่ออะไรก็ตาม
แต่ชัยชนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นชัยชนะของพลเอกประยุทธ์แล้วก็พวกพ้อง
มันเป็นชัยชนะของการหาความนิยมชมชอบส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น
บนเงินภาษีเงินกู้ของคนไทยทั้งประเทศที่ต้องร่วมกันชำระ
แต่คนไทยทั้งประเทศไม่เคยชนะครับ ใครไม่ได้เงินเยียวยา พ่ายแพ้
ได้เงินเยียวยาแล้วเงินหมดเมื่อไหร่ก็พ่ายแพ้เหมือนกัน
เศรษฐกิจไทยวันนี้ผมถึงตั้งหัวข้อว่ามันมืดมิด
มองไปข้างหน้ามันก็มืดมนไม่เห็นแสงสว่าง
ผม ไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป
ผมจะลงมติไม่ไว้วางใจท่านแล้วไล่ท่านออกไปจากการเป็นนายกรัฐมนตรีครับ

เชิญท่านนายกรัฐมนตรี ตอบครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ

ผมยอมรับว่าผมรู้ไม่เท่าท่าน

หลายคนก็ไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ก็ยังมาทำงานด้านเศรษฐศาสตร์ได้
แต่ด้วยคณะทำงานของผม ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลของผม
เศรษฐกิจนะครับมันก็เกี่ยวพันธุ์หลายอย่างด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจภูมิภาค เศรษฐกิจมหาภาคเศรษฐกิจจุลภาค นะครับ
การส่งออกนะครับที่มีปัญหาอยู่พร้อมควร
สินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเราก็กำลังพัฒนาใหม่อยู่ขณะนี้
การลงทุนในประเทศการลงทุนในต่างประเทศ
และการห่วงต่างประเทศในประเทศไทยทุกอย่างกำลังเดินหน้าอยู่ขณะนี้
ถึงแม้ว่าจะมีโควิดก็ตามก็มีหลายบริษัทที่มาติดต่อ
มาขอเจรจาขอพูดคุยมีการประชุมทางไกลนะครับ
เมื่อสถานการณ์โควิดพร้อมเขาก็เดินทางเข้ามา
เพื่อสารต่อความสัมพันธ์ทั้งทวิภาคีพหุภาคีมาก
นะครับในช่วงที่ผ่านมาทั้งเอกราชทูตนะครับ
ทั้งผ่านทางกระทรวงผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรี เรื่องสำคัญอีกประการหนึ่ง
ทำให้เศรษฐกิจเราตกมากเพราะเราไปพึ่งในเรื่องของการส่งออก
เรื่องของการท่องเที่ยวและการบริการ วันนี้ในเมื่อสถานการณ์ เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้
ท่านจะใช้ตรงนี้มาเป็นประเด็นมากนัก เพราะไม่มีใครเที่ยวหรอกครับ
ถึงจะเปิดยังไงก็ตามดียังไงก็ตามเขาก็ไม่มา ขณะเดียวกันคนไทยก็ไม่ไปหาเขา
ในช่วงโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจำนวนต้องลดลงนะครับ
จาก สามสิบ ล้านเกือบสี่สิบ ล้าน ลงมาเหลือ ห้า ล้าน
เจ็ดล้านลงเหลือห้าล้านตอนนี้ก็จะลดลงอีก
เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังคงอยู่นะครับเราก็คาดหวังในเรื่องของวัคซีน
ที่จะมาในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ท่านพูดกลับไปกลับมาหลายอย่าง
มันมีมันมันมีความย้อนแย้งกันอยู่นะครับ วันนี้ปัญหาของเราก็คือเรื่อง disruption
นะครับที่เกิดขึ้นจากโลกใบใหม่ของเราโลกยุคใหม่ของเรา
นะจากเทคโนโลยีและดิจิทัลทั้งหมดเราก็เตรียมการในเรื่องเหล่านี้
นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องค่าเงินบาทผมคิดว่า
ธนาคารประเทศไทยกระทรวงการคลังก็พยายามแก้ปัญหาอย่างดีที่สุดแล้ว
การแก้ปัญหาของเรานั้นต้องแก้ปัญหาที่เป็นมาตรฐานสากล
งั้นเราก็จะถูกเขาเพ่งเล็งอีกนะครับเราก็จำเป็นต้อง
ต้องฟังทุกมิติอะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผม
มีข้อมูลเหล่านี้จากผู้ที่มีประสบการณ์มีความรอบรู้ทั้งหมด
ผมฟังทุกคนนะครับไม่ใช่คิดเองเออเองอะไรทั้งหมด
ทำไม่ได้หรอกครับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกอย่างให้อยู่
ภายใต้กติกาสากลให้ได้เราบอกว่าเราจะไม่สนใจใครเลย
เราเก่งแล้วเราดีแล้วมันก็คงไม่ใช่อีกนะครับ
ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น เราก็ดำเนินการนะครับ
โดยในเรื่องของหลังจากนี้ไปแล้วเรามีโครงการไปรูปเศรษฐกิจใหม่อยู่หลายประการด้วยกัน
นะครับทั้งยกระดับในเรื่องของ เอ่อด้านเกษตรกรรมนะครับ
เราสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากอุตสาหกรรมใหม่นะครับที่เราส่งเสริม นะครับ
ในช่วงแรกมีการแพร่ระบาดระลอกที่หนึ่ง ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นในช่วงนั้น
ป่านนี้เราคงติดเชื้อเป็นจำนวนมากเท่ากับต่างประเทศเข้าไปแล้วล่ะ
เราตั้งใจก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วช่วงนั้นก็ตัวเลขก็ลดลง
นะมันก็ต้องเจ็บนะครับผมก็สงสารประชาชนอยู่แล้ว
ใครจะอยากทำให้ประชาชนเดือดร้อน ผมคนหนึ่งล่ะ แต่ท่านกล่าวหาว่าผม
มีความสุขอยู่กับโควิด ท่านพูดได้ยังไงครับ
จิตใจท่านทำด้วยอะไรนะเพราะฉะนั้นในการไปรูปเศรษฐกิจใหม่
เพิ่มเติมนะครับ ท่านพูดถึงเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมปิดเดี๋ยวผม
พูดยอดเป็นไปเท่าไหร่ยังไงเรื่องจุดเด่นประเทศไทยเรามีอยู่
พร้อมนะทั้งในเรื่องของเป็นศูนย์กลาง เอ่อ
ของภูมิภาคมี สาธารณพื้นฐานที่ดี
มีบ้านเมืองที่น่าอยู่เขากลัวอย่างเดียวกลัวความขัดแย้งในประเทศไทย
เขาถามผมทุกบริษัททุกประเทศ
และความขัดแย้งในประเทศไทยมันจะเลิกเมื่อไหร่

นะเขาไม่เห็นประเทศไหนที่ที่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันยาวนานแบบเราแบบนี้

เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน
เรื่องมาตรการการส่งเสริมการลงทุน ในเรื่องของ ยูนิคอนต่าง
เราก็เข้าใจนะครับเราก็พยายามขับเคลื่อนตรงนี้อยู่
ยูนิคอนต่างเพื่อจะส่งเสริมเราก็ต้องหยิบจับที่เรามีอยู่แล้ว
เนี่ยทำยังไงเข้มแข็งขึ้นทำยังไงจะสร้าง ให้มันใหญ่โตขึ้น
สนับสนุนทุนต่างเหล่านี้เดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีผลงานปรากฏออกมานะครับ
เรื่องของในส่วนของการดำเนินการในเรื่องอื่นอื่นนะครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องใช้เวลาในวันต่อไปในการชี้แจง
ในส่วนของเศรษฐกิจไทยถามว่าทำไมถึงต่ำกว่าเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เมื่อพินาอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยนะครับ
เราจะลดลงประมาณร้อยละหกจุดศูนย์เป็นตัวเลขประมาณการนะครับ
ซึ่งก็ลดลงน้อยกว่าหลายประเทศ อาทิฟิลิปปินส์และฮ่องกง
ฟิลิปปินส์ลดลงร้อยเก้าจุดห้า ฮ่องกงลดลงร้อยละหกจุดหนึ่งตัวเลขจริงนะครับ
โดยเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบรุนแรงจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก
เนื่องจากไทยมีอัตราการพึ่งพิงการท่องเที่ยวในสัดส่วนที่สูงท่านก็ทราบอยู่แล้ว
ในขณะที่เวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์
ท่องเที่ยวที่เฉพาะกลุ่มเฉพาะเรื่องเฉพาะกิจกรรม
เราเตรียมการไว้ พร้อมพอสมควร

อีกประการหนึ่งคือจำนวนประชากรไทย
ที่มีอัตราการขยายตัวระดับที่ต่ำ
ในปี หกสอง นั้นจำนวนประชากรไทยขยายตัวเพียง

ฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซีย

และร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ตามลำดับ

ประเทศไทยมีสัดส่วนประชากรวัยสูงอายุ
อยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดหก ของประชากรวัยแรงงาน
เราขาดแคลนวัยแรงงานในอนาคตแน่นอน

เพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงต้องมีการไปพึ่งพา

แต่รัฐบาลก็จำเป็นต้องดำเนินการ ให้ ให้ได้นะครับ

ฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซีย

จุดสอง ร้อยละสิบเอ็ดจุดหกและร้อยเจ็ดจุด
และร้อยละแปดจุดสี่ของประชากรวัยแรงงาน

การดูแลสาธารณสุขเราดีขึ้นนะครับ
ในหลายมาตรการที่รัฐบาลออกมา
การบริโภคในตลาดภายในประเทศมีข้อจำกัดนะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือการขยายตัว
โดยที่มีจำนวนประชากรที่ขยายตัวในระดับที่ต่ำ

วันนี้เราก็ต้องต้องทราบว่ามันมีมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ

แต่ทุกประเทศก็มีมีอัตราลดลงทั้งสิ้นนะครับ
และผลกระทบจากการดำเนินการมาตรการกิจกันทางการค้า
ระหว่างสหรัฐและจีน นะครับ

ซึ่งผลกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตโลก

สองพันหกสิบถึงหกสิบสอง ไทยมีสัดส่วนการลงทุนรวมอยู่ที่

ฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซีย

ของการลงทุนรวมในช่วงปี สองพันหกสิบหก
ของไทยอยู่ที่ร้อยละสองจุดห้า
เทียบร้อยละ ห้าจุดแปด เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุด

มันก็ต้องไปดูในเรื่องของค่าค่าแรง

ทุกวันนี้เราก็กำลังผลิตรายการมีฝีมือ

ทั้งในส่วนของกระทรวงแรงงาน
ในส่วนของ อาชีวะ

เราทำทุกมาตรการอยู่เวลานี้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ

เพื่อจะเตรียมการรองรับกับเศรษฐกิจใหม่ของเรา
ที่เราวางวางจุดไว้แล้วในขณะนี้นะครับ

เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมใหม่นะครับ

ซึ่งเราส่งเสริมได้มากพอสมควร
ขณะนี้มีการสนใจในการลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ

การลงทุนไม่ใช่ว่ามาวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันเสร็จ

มันต้องใช้เวลาในการเจรจา
ในการ หารือกันนะดูว่ามาตรการ
ในเรื่องของสิทธิประโยชน์มันพอเพียงหรือไม่
ถ้าเราไปเทียบกับเวียดนามผมว่าเราเทียบเขาไม่ได้
ตรงที่ว่าเราให้อะไรเขาไม่ได้เท่านั้น

ที่มีระบอบการปกครองที่ไม่เหมือนเรา
ของเรานี่เรามีระเบียบมากมาย

การให้บริการการจดทะเบียน
ทั้งหมดนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นเราใช้เวลาหลายปี
กระทั่งนี้เรามีความพร้อมในการจะเดินหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจ
เหล่านี้แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ไม่ไม่ไม่มี
นะครับไม่พร้อม ต่อไปประมาณการขยายตัวทางเศรษฐกิจของกองทุนการเงิน
ระหว่างประเทศนะครับเศรษฐกิจโลกก็ลบจุดสามห้านะครับ
ปีหกสี่ ปริมาณการค้าโลกก็ลบเก้าจุดหก
สหราชอาณาจักรลบห้าจุดหนึ่ง ญี่ปุ่นลบห้าจุดหนึ่ง
มาเลเซีย ห้าจุดแปด ติดลบนะครับ ฟิลิปปินส์ติดลบ เก้าจุดหก
ไทยเราประมาณการไว้ประมาณ หกจุดหก นะครับหรือต่ำกว่านั้นนะครับ
จากการประมาณการโดยตัวเลขประเมินนะครับซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้แล้วเดิมนะครับ
แต่ผมคิดว่าเรามีโอกาสนะครับหลายอย่างที่เราเตรียมการไว้ในขณะนี้
อัตราการขยายตัวเศรษฐกิจในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ถ้าเปรียบเทียบรายปีแล้วนะครับ
พอปีห้าเจ็ดอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ ผมเข้ามาปีห้าแปดนะครับ สามจุด
ปีห้าเก้า สามจุดสี่ ปีหกศูนย์ สี่จุดหนึ่ง ปีหกหนึ่ง
พอปีหกสองเริ่มสงครามการค้า ลดลงเหลือ สองจุดสี่ นะครับ
ยังไงผมก็ไต่ขึ้นมาตั้งแต่หนึ่งจุดศูนย์ขึ้นมาเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นท่านเอาตัวเลขมาก็ต้องดูในในในข้อในตารางเปรียบเทียบนี้ด้วยนะครับ
ในส่วนการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศรายไตรมาสนะครับ
วันนี้ไตรมาสสี่นะครับก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นคือต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ว่าจะลดลงมากกว่านั้นนะครับ
แต่สรุปรวมความทั้งปีก็เหลือประมาณหกนะครับประมาณหกจุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นสถานการณ์ของโควิดด้วยนะครับ
ถ้าเราได้วัคซีนมาแต่ก็วัคซีนมาก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยร้อย
ท่านก็คงต้องใช้หน้ากาก เว้นระยะห่างนะครับไว้ด้วย
ในเรื่องของ การแก้ปัญหาโควิดระยะที่สองเนี่ย
ผมคิดว่าเราเราทำมาถูกทางแล้วนะครับ แล้วผมไม่เคยมีความสุข
ผมจะบอกให้ผมไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีมาเนี่ย
เพราะผมเดือดร้อนเพราะผมเห็นประชาชนเดือดร้อน
ผมต้องพยายามทำให้เขาให้มากที่สุดผมหาคนที่มีความรู้
โน้นเรื่องนี้มามาคุยมาพูดที่ปรึกษา ให้แนวทางไป
เขาก็ไปทำโครงการแผนงานไปแล้วมาถกแถลงกันว่าอะไรมันจะดีมันจะไม่ดี
ผมทำงานแบบนั้นนะครับไม่ใช่ใช้อำนาจอำนาจท่านก็พูดอยู่นั่นแหละนะ
ในส่วนของสำนักงานสภาพัฒน์นะครับ แถลงตัวเลขวันจันทร์ที่ผ่านมา
ไตรมาสสี่ลดลงร้อยสี่จุดสองปรับตัวดีขึ้นนะครับ
เมื่อเทียบกับการลดลงร้อยละหกจุดสี่ในไตรมาสสาม
ทำให้เศรษฐกิจปี หกสาม ติดลบลงร้อยละ หกจุดหน
ก็ดีกว่าที่พนักงานต่างคาดการณ์ไว้นะครับ

ก็จากมาตรการที่เราทำไปเนี่ยแหละครับ
มาตรการอะไรก็แล้วแต่ท่านบอกดีไม่ดี

ยังไงเขาก็ต้องใช้เงินอยู่แล้วแต่เขาใช้เงิน บาทหนึ่งซื้อของได้สองบาท
ซื้อของได้กิโลเป็นสองกิโล ผมว่ามันจะส่งเสริมเศรษฐกิจ
ระดับฐานรากด้วยเพราะไม่ได้ให้ไปซื้อร้าน
ไปซื้อกับ พ่อค้าแม่ค้ารายรายย่อยนะครับในพื้นที่
ทุกคนพอใจทุกคนแฮปปี้นะครับ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่ารัฐบาลไม่มีสมองเลยผมว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
ไอ้คิดแบบนี้ใช้สมองมากกว่าที่พูดมาเมื่อกี้นี่อีก
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเราจะปล่อยทุกอย่างเป็นแบบเดิมไม่ได้
ถึงแม้ว่าจะเดือดร้อนเราก็ต้องใช้วิธีการตรงนี้
เพื่อทำไงให้คนนี้มีการปรับตัวไปด้วยแต่ไม่ใช่ไม่ให้ ให้
แต่ท่านบอกให้พอผมพอบอกว่าให้ทำไมไม่ให้ครบไม่ให้ทั่วไปไม่ให้อะไร
แต่เวลาพอเงินกู้ถ้าบอกกู้เงินมากแล้วเดี๋ยวผมใช้หนี้ร่วมกันอะไรร่วมกัน
เลิกก็ทีนะครับภาษีของเราภาษีของใครก็ไม่รู้อะ

แต่ทุกคนก็ได้รับการดูแล ใช่ไหมถ้าท่านบอกว่าภาษีทั้งหมดได้มาแล้วเอาดูแลทางนี้มาก
แล้วคนอื่นเขาเสียหรือเปล่าครับ การลงทุนต้องใช้ไหมครับ
ทำไมไม่สร้างความรู้สึกมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือประเทศชาติ
ปีนี้ ปีหกสามปีหกสี่ท่านก็ทราบดีว่าเรา เรามีมาตรการลดภาษีต่อเวลา ลดดอกเบี้ยเยอะแยะหมด
รายได้ประเทศมันก็ลดลงนะครับแล้วไม่กู้เงินมามันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้
มามาให้คนอย่างที่ที่ที่พูดมาเมื่อสักครู่ ท่านไปถามประชาชนสิครับว่าเขาพอใจไหม
ถ้าท่านถามคนกลุ่มหนึ่งก็อาจจะไม่พอใจถ้าถามคนส่วนใหญ่ดูที่เขาพอใจไหม
และตรงนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ในส่วนของ สินค้าเกษตรกรรมป่าไม้ประมงกลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบห้าไตรมาสร้อยละ ศูนย์จุดเก้า
ก็ดีขึ้นนะครับจากการลดลงร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ในไตรมาสก่อนหน้า
ดัชนีสินค้าการเกษตรปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสาม ในไตรมาสสองเป็นร้อยละสิบเอ็ดในไตรมาสสาม
เกษตรดีขึ้นนะครับ อัตราการว่างงานอยู่ร้อยหนึ่งจุดแปดหกลดลงจากร้อยละหนึ่งจุดเก้าในไตรมาสสอง
ไม่ว่าจะอะไรมาตราสามสิบสามมาตราสามสามอยู่ในกองทุนประกันสังคม
หรือแรงงานทั่วไปดูหมดนะครับ
นี่ไงแล้วบอกรัฐบาลไปดูแลได้ยังไง
แต่จะให้โครมเดียวทีเดียวมันได้ไหมล่ะครับ
มันต้องมีมาตรการมันต้องมีการหาข้อมูล
มีการ หากลไกในการทำงาน

คิดว่าเป็นรัฐบาลแรกนะที่มีการจ่ายเงินตรง
เกือบทุกกรณีคือจ่ายเงินตรงผู้ที่รับเงิน

นะครับเพราะเราทำแพลตฟอร์มต่างนี้ไว้พร้อมพอสมควร
ราคาสินค้าเกษตรปรับตัวดีขึ้นนะครับ
ตั้งแต่สัปดาห์แรกนะครับที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ
เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันหกสิบสอง
จนถึงสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์
สินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มราคาปรับตัวดีขึ้น
แก่ปาล์มทลายน้ำหนักมากกว่า สิบห้า กิโลกรัม
ราคาปัจจุบัน หกจุดเก้าเก้า บาทกิโลกรัม
เพิ่มขึ้นร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งห้า
เมื่อเทียบกับสัปดาห์แรกที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศนะครับ

ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีราคา เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน

ยางแผ่นดิบราคาปัจจุบัน ห้าสิบจุดหกสาม บาทต่อกิโลกรัม

สุกรขุนพันผสมน้ำหนักมากกว่า ร้อย กิโลกรัม ปัจจุบันราคา เจ็ดสิบหกบาทจุดหกสอง บาทกิโลกรัม

ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาปัจจุบัน แปดจุดสองห้า บาทกิโลกรัม

ก็ต้องไปดูว่าส่วนแบ่งสัดส่วนตรงนี้
เกษตรกรได้รับจริงเท่าไหร่นะครับ
วันนี้วิธีการเพาะปลูกพืชมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะด้วย
การใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องไม้เครื่องมืออีกเยอะ
ผมให้แนวทางไปแล้วนะครับกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร
และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยได้ไปดูที่ว่าจะทำยังไง
ต่อไปก็กลับเรียนเพราะว่ามีการกล่าวถึงหนี้ครัวเรือน
หนี้สินครัวเรือนของประเทศไทยในไตรมาสสี่ปีสองพันห้าร้อยหก
อยู่ที่ สิบสามจุดสี่เก้า ล้านล้านบาท
ในขณะที่ไตรมาสสามปีสองพันหกสิบสามอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท
จะเห็นได้ว่าล้านล้านบาทนะครับจะเห็นได้ว่าเพิ่มประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ท่านบอกว่าถ้าประเด็นของท่านท่านบอกว่าเพิ่มสูงเกินร้อยละแปดสิบ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตัวเลข ผมก็เชื่อตัวเลขของผม
นะเพราะทำมาโดยส่วนราชการนะครับคงไม่มีใครมาตกแต่งตัวเลขอยู่แล้ว
เพิ่มขึ้นจากร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าในปีหกสองเป็นร้อยละแปดสิบหกจุดหกในไตรมาสที่สามของปีหกสาม
หดตัวลงถึง เจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีที่หกสามที่ผ่านมา
ทั่วโลกต้องประสบกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
หลายประเทศมีหนี้ครัวเรือนสูงนะครับ เช่นกัน
เช่น ออสเตรเลีย นอลเวย์ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ แคนาดา ฮ่องกง
ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบเจ็ดจุดห้าไปจนถึงร้อยละ
หนึ่ง หนี้ครัวเรือนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบเจ็ดถูกใช้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์
รถยนต์จักรยานยนต์การศึกษา ซึ่งเป็นหนี้ที่สร้างประโยชน์ให้กับประชาชน
สร้างอาชีพและรายได้ในอนาคต นะครับ
ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเห็นภาพที่เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
หนี้ครัวเรือนตั้งแต่ปีสองพันห้าสิบเจ็ด จนถึงไตรมาสที่สามปี
หกสาม ถ้าเอาตัวเลขมาคำนวณจะพบว่าในรอบหกปีที่ผ่านมา
หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
ถ้าย้อนไปดูในไตรมาสหนึ่ง ปี สองพัน
จนถึงไตรมาสสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสมัยรัฐบาลที่แล้วนะครับ
จะเห็นว่าตัวเลขหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านล้านบาท
เป็น สิบจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท เพิ่มเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
มากกว่าช่วงรัฐบาลผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลข
ยังอยู่ในระดับที่ต่ำร้อยละ สองจุดเก้าหนึ่ง ของสินเชื่อรวมนะครับ
รัฐบาลธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาตรการต่าง
วันนี้ก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้คงจะชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับ
วันนี้เวลาจำกัดนะเรื่องมาตรการสินเชื่อต่างนะครับ
การเข้าถึงเงินทุนซอฟต์โลอะไรต่างนะครับ
รัฐบาลก็ผ่อนคลายมาได้เรื่อยนะครับ
จากมาตรการต่างนั้นทำให้ภาพรวมการชำระหนี้ของลูกหนี้
ปรับตัวดีขึ้น โดยภาพรวมลูกหนี้ที่ขอรับการช่วยเหลือ
ทยอยลดลงจาก เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาท ในเดือนกรกฎาคม หกสาม
เป็นหกล้านล้านบาทในเดือนตุลาคมสองพันหกสิบสาม
นะครับและเมื่อครบกำหนดมาตรการการพักชำระหนี้
หนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขอรับความช่วยเหลือต่อนะครับสามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ
ลูกหนี้รายย่อยที่มียอดหนี้รวม หนึ่งจุดสองสาม ล้านล้านบาท
ขณะนี้สามารถกลับมาชำระหนี้ตามเงื่อนไขปกติได้แล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
และ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการปรับโครงสร้างหนี้หรือมีมาตรการผ่อนปลนมารองรับนะครับ
กรณีการ ทำให้แรงงานตกงานจำนวนมากอันนี้เป็นสถานการณ์ที่มันเป็นทุกประเทศนะครับ
แต่เราก็พยายามแก้ไขปัญหา ปัญหานี้ เราไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับ
ตัวเลขว่างงานนะครับของเราก็มีพอสมควรนะครับ
แต่แนวโน้มก็จะดีขึ้นนะครับไม่ใช่เราประเทศเดียว
สเปนตัวเลขว่างงาน สิบหกเปอร์เซ็นต์ อิตาลี แปดจุด
อี ยู เจ็ดจุดห้า สหรัฐ หกจุดเจ็ด ฝรั่งเศส เก้าเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์ แปดจุดเจ็ด อินเดีย เก้าจุดหนึ่ง มาเลเซีย สี่จุดแปด นะครับ

แต่รัฐบาลก็ตระหนักนะครับว่าทุกคนเดือดร้อน
ออกมาตรการหลายอย่างด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยฟังอีกที
ผมจะให้ผู้ปฏิบัติเขาได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับในรายละเอียด
การแก้ปัญหาการว่างงานเช่นกัน นะ
การสร้างงานเพื่อรองรับแรงงานคืนถิ่น
มีโครงการต่างภาครัฐหลายกระทรวง
รองรับการจ้างงานในท้องถิ่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งนะครับ
โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน
สนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ
ให้กับสถานประกอบการในระบบประกันสังคม
แล้วก็มีเงื่อนไขให้สถานประกอบการรักษาสถานภาพ
การจ้างแรงงานไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบเป็นเวลาสามปี
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่สรุปมานะครับ
ในส่วนของวัคซีนนั้น ผมว่าเดี๋ยวก็คงรับฟังต่อไปแล้วกันนะครับ
คือพูดกันไปกันมาผมก็ชี้แจงยากอยู่พอควรนะ
เรื่องของการปิดสถานการณ์ประกอบการใดที่ท่านบอกว่า
ระยะที่หนึ่งระยะที่สองมันควรปิดไม่ควรปิด
ไม่ใช่คิดเอาเอง สบค ซึ่งมาจากหลายหน่วยงาน
มีสาธารณสุขมีหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เยอะแยะหมด นะครับ
มาจากในชุมชนในตลาด

ร้อยละสามมาจากบ่อนการพนัน

ตัวเลขเหล่านี้จะสะท้อนออกมาให้เห็นเป็นว่า
จะทำข้อกำหนดอะไรออกมาอย่างไรนะครับ

แต่ไม่ปิดห้างสรรพสินค้าเอื้อเจ้าสัว

เรื่องตัวเลขปิดกิจการ

ปิดกิจการทั้งหมด สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ รายนะครับ
ถ้าดูข้อมูลให้ครบจะเห็นว่าในปี สองพัน
เช่นกันมีธุรกิจจัดตั้งขึ้นไป หกหมื่น

ในการจดทะเบียนบริษัทใหม่นะครับ

ใช้เงินไปยี่สิบล้านล้านบาทไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น

หมดไปยี่สิบล้านล้านบาทไม่เห็นมีอะไร

ก็คง สมควรแล้วนะครับ

อย่าอย่าเอาตรงนั้นมาเจาะตรงนี้ตีตรงนี้

เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาหรอก